แต่พระท่านบอกว่าเดือนหน้าอย่าเพิ่งตาย
อย่าเพิ่งตายก่อนซ่อมเมนก่อน

อยู่ที่วัดไร่กล้วยนะอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
ประกาศห้ามตาย หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน
ทางวัดไร่กล้วยจะซ่อมเตาเมน

ชาวเน็ตเขาตอบนะเขาตอบหลวงพ่อนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
หลวงพ่อที่โพสต์นี่คือหลวงพ่อน้ำหอม
พระครูมัธุรสธรรมภาณะเจนเจ้าอาวาส
วัดรังศรีสุธาวาส

ประกาศห้ามตาย หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน

นะครับนะหลังจากหลวงพ่อโพสต์ไปนะฮะ
คนแชร์ต่อเป็นหมื่นไม่ใช่ สามพัน ครั้งนะ

กลายเป็นความชื่นชมอารมณ์ขันของหลวงพ่อกันไปซะอย่างนั้น
แล้วก็แน่นอนฮะชาวเน็ตเขาเขียนตอบหลวงพ่อด้วย นะบอกว่า
บางคนนะบอกว่านี่นะตอนนี้พยายามจะหายใจเข้าไว้

แบบนี้บางคนก็บอกว่าขมิบไว้ก่อนเขาซ่อมเสร็จค่อยตายเออมีการเม้นต่อหลวงพ่อด้วย บางคนก็บอกว่า
ช่วงนี้เน้นฝังไปก่อนนะก็ได้ขอรับหลวงพ่อบางคนก็บอกว่าต้องไปคุยกับยมพบาลแล้วล่ะ
อะไรอย่างเงี้นะฮะโอ้หลายคนคือคอมเมนต์แบบขำกันไป
บางคนก็บอกอดเอาอย่าเพิ่งตายเลือกวันตายไม่ได้แต่เลือกวัดได้
อะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่ขำแต่ว่าคือประกาศของหลวงพ่อมันคือความจริง
คือวัดเนี่ยเขาจะซ่อมเมนก่อนก็ยังไม่อยากจะให้มีการมาจัดพิธงพิธีเผาศพอะไร

จะบอกว่าพอหลวงพ่อโพสต์แบบนี้นึกถึงเพลงของบิ๊กแอดก่อนตาย
เราทุกคนรู้วันเกิดแต่จะมีสักกี่คนที่รู้วันตาย
ไม่รู้ไงหลวงพ่อ ไม่รู้ไงหลวงพ่อ